อีกหนึ่งเหตุการณ์ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์เหมือนกันนะคะ
สำหรับการรื้อชุมชนป้อมมหาการที่นี่เนี่ยเขาต่อสู้กันมา
ชาวบ้านเนี่ยต่อสู้กันมากว่า สามสิบ ปี สุดท้ายวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนแรกดูแล้วอาจจะขลุกขลักเล็กน้อย
มีการเกือบจะปะทะกันสุดท้ายเจรจาตกลงกันได้
แล้วก็มีการลื้อถอนเกิดขึ้นค่ะ หลังจากที่กรุงเทพมหานครได้ขีดเส้นตายให้วันนี้
เป็นวันแรกนะคะที่กรทมจะเข้าไปดำเนินการรื้อถอนบ้านเรือนของชุมชนป้อมมหาการ
สิบสาม หลังคาเรือน ซึ่งเจ้าของยินยอมและโอนกรรมสิทธิ์ให้กับกทมเรียบร้อยแล้ว
จากจำนวนทั้งหมดห้าสิบหกหลังคาเรือนค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
นำเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการรื้อย้ายชุมชนบริเวณป้อมมหาการ
เจ้าหน้าที่เทศกิจสำนักโยธาตำรวจและทหาร
เข้าไปทำการรื้อถอนชุมชนป้อมมหาการค่ะ แต่ชาวชุมชนและเครือข่ายภาคประชาสังคม
จากพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ไม่เห็นด้วยกับการลื้อถอนบ้านเรือนครั้งนี้
เขาก็มารวมกลุ่มกันนั่งขวางประตูทางเข้าออกและนำแผงเหล็กมาปิดกั้นประตูทางเข้าออกทั้งหมด
รวมถึงไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพภายในชุมชนได้
จนกว่าจะมีการเจรจากับผู้บริหารของกทมค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินก็ได้เข้าไปเจรจากับชาวชุมชน
ใช้เวลาการหารือเนี่ยนานกว่าหนึ่งชั่วโมง พร้อมกับออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่า
ผลการหารือเป็นที่พอใจของทั้งสองฝ่าย ชาวชุมชนก็ยินยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการได้
แต่ให้ดำเนินการลื้อถอนได้แค่สิบสองหลังคาเรือนที่ยินยอมเท่านั้น
โดยกรทมก็จะเร่งดำเนินการลื้อถอนให้แล้วเสร็จภายในสองวันค่ะ

กรทมจะเข้ารื้อถอนบ้านที่ยินยอมเท่านั้น ส่วนอีกหนึ่งหลังซึ่งเป็นบ้านไม้สักทองจะเก็บเอาไว้
ส่วนบ้านที่ไม่ได้ยินยอมกรทมก็จะต้องยุติการไล่รื้อค่ะ
และระหว่างที่มีการลื้อถอนชาวชุมชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดจุดให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการ
จากนั้นก็จะมีการตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาชุมชนป้อมมหาการร่วมกัน
ก็ทำให้ชาวชุมชนนั้นพอใจและแยกย้ายกันกลับบ้านไป